คุณผู้ชมคะนี่มาดูเรื่องเพื่อนของคุณตังโมหน่อยค่ะ
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเหมือนกัน
ก็มีทั้งคุณโมอามีนามีคุณฮิปโปที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วย

ซึ่งสิ่งที่คุณโมมีนาแล้วก็คุณฮิปโปพูดเนี่ย
คือเขาบอกว่าหลังจากที่ดูแถลงแล้วเนี่ยนะ
เพื่อนทุกคนเนี่ยพูดเหมือนกันเลยบอกว่าไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อว่าโมจะไปฉี่ท้ายเรือ
แล้วคุณโมอามีนาบอกเลยนะว่า
จริงแล้วเนี่ยแตงโมอั้นฉี่ได้เก่งมาก
แล้วก็เป็นคนที่ฉี่เป็นที่เท่านั้น
ส่วนทางฝั่งคุณฮิปโปเนี่ยก็บอกว่าเอาจริงถ้าเกิดว่า

เขาต้องอยู่กับคนที่สนิทมากจริง
แล้วพิธีกรเขาก็ยังถามด้วยนะว่า
ตอนที่ทุกคนกำลังหาแตงโมตอนที่แตงโมตกน้ำ

ทั้งโมอามีนาและฮิปโปตอบเหมือนกันเลยบอกว่า
ก็ไม่รับสายไม่รับสายใครเลย
โลเคชั่นที่ได้เนี่ยก็ได้จากนักข่าวที่ไปไลฟ์
แล้วในไลน์กลุ่มเนี่ยนะซึ่งมีกระติกอยู่ด้วยเนี่ย

ตอบข้อความอีกทีหนึ่งตอนตีหนึ่งแล้ว
มาบอกว่าจุดที่ทุกคนอยู่ไม่ใช่จุดที่โมจมน้ำ

ประโยคที่กติกพูดว่าแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำ

เพราะกระติกบอกว่ามึงเป็นนักประดาน้ำเหรอช่วยอะไรเขาได้
แล้วก็ไล่เพื่อนทุกคนไปรอที่บ้าน
ซึ่งคุณฮิปโปเนี่ยนะคะ
บอกด้วยบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะ
ได้โทรคุยกับกติกน้ำเสียงกติกก็เย็นชา
คือคุณฮิปโปก็บอกว่าเขาก็เครียดแหละ
เขาไม่มีน้ำตานะไม่ได้ร้องออกมา

แล้วอย่างหนึ่งที่คุณโมอามีนาเล่าให้ฟังเนี่ย
บอกว่าวันที่เจอแตงโมแล้วเจอร่างแล้วเนี่ยนะ
กติกเข้ามากอดคุณโมอามีนาแล้วก็ร้องไห้บอกว่า
ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกขอโทษจริง
ไม่รู้จะทำยังไงทำอะไรไม่ถูกแล้ว
แล้วคุณโมอามีนาก็บอกด้วยบอกว่าวันนั้นเนี่ย

คุณกติกไม่ได้เข้าไปดูศพคุณตังโม
เหมือนกับที่ทุกคนได้เข้าไปนะคะ
อีกประเด็นนึงที่คุณโมอามีนาพูดก็คือ
เรื่องของการปัสสาวะท้ายเรือบอกว่าการฉี่ท้ายเรือตัดออกไปเลย
เพราะว่าไม่งั้นจะโดนใบพัดเรือเนี่ย

แล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นเรื่องประจำเดือน
คุณโมอามีนาบอกว่าพี่แตงโมฝังยาคุม

ที่ออกมาชี้แจงหลังจากที่ได้ฟังสัมภาษณ์ของทั้งสี่เอ่อทั้งห้าคนบนเรือ
หลักก็ไม่เชื่อว่าโมจะไปฉี่หลังเรือนะฮะ